รายการพิเศษนะครับซึ่งตัวแทนจากประเทศไทยก็คือ
บางกอกกราสบีซีเดินทางไปแข่งขันที่เวียดนามครับ
เป็นรายการ วีทีวีครับนะครับ บางกอกกราสวีซีดีกรีรองแชมป์ไทยแลนด์ลีก
รูปการล่าสุดคุมทีมโดยดันัยทิพย์เสถียรนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราวแทนที่ของโค้ชโจ้นะครับ บีจีก็ถือว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นครับ
เจอกับทางเหยียนห้างคงเทืองนะครับทีมจากเวียดนาม
ซึ่งเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้ด้วย ก็มีผู้เล่นทีมชาติของเรานะครับ
ทั้งปลื้มจิตถิ่นขาวพรพันธ์เกิดปราดเป็นตัวทำคะแนนสำคัญให้กับทางบางกอกกลาส
ชนะไปได้สนุก สามต่อหนึ่ง เซต

ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ